สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ทำไมมันเอ๊ะมันมืดชอบกลนะเอ๊ะมันเป็นอะไรอ๋อ ไม่ได้ครึ้มขนาดนั้นหรอกค่ะ
พอดีใส่แว่นแว่นกันแดดก็เลยดูครึ้มแต่จริงๆแล้วฟ้าก็ไม่ได้สว่างอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนยังเยอะอยู่เลยแต่ว่าเยอะเป็นบางพื้นที่เน้นทางตอนกลางของประเทศนะคะวันนี้ลมหนาวแผ่ลงมาแผ่ลงมาแต่
ที่ทางตอนบนของประเทศก็คือภาคเหนือและภาคอีสานย้ำว่าเป็นตอนบนเท่านั้นนะคะ
ทำให้กดร่องฝนกดมาตรงไหนกดมาตรงนี้ค่ะ
ย้อยลงมาแถวนี้นะคะตอนกลางของประเทศทั้งหมด
กลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน
ระมัดระวังหน่อยนะคะช่วงเช้าเช้า ก่อตัวแล้ว
ตอนกลางของประเทศเห็นไหมก่อตัวแล้วมีเมฆก่อตัวแล้ว
แต่อาจจะยังไม่ได้เป็นฝนแรงนะคะ
ฝนตกจริงจังมาแล้วช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไปประมาณบ่ายโมงค่ะ
ตกลงมาและจะลากยาวไปจนถึงช่วงเย็น
ระวังนะคะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ ลดลงทั้งสองฝั่งทั้งอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนอ่าวไทยจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงประมาณหนึ่งเมตรแต่อย่างไรก็ตาม
ฟังคำเตือนอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของคลื่น
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิฝนตกมาแล้วมาตั้งนานแล้ว
และยิ่งช่วงนี้ก็ตกเยอะขึ้นทำให้อุณหภูมิไม่ได้ร้อนมากนะคะ
และโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนตรงนู้นนะคะ
อาจจะไม่ถึงยี่สิบแต่สิบแปด สิบเก้าอุ้ยเสื้อกันหนาวซักรอไว้เลยค่ะ